มีคนถามเรื่องอ้ำอธิชาติสรุปไปโกงเงินเขา จริง หรือเปล่า คือเมื่อ วานนี้ก็เจอ อ้ำคือก็ตัว เองก็อยู่ในเหตุการณ์มา ตลอด ก็คือ ทนาย เขาก็ออกมาเออ คุณคุยที่คุณเคลียร์เรื่องนี้ ใช่ คุณ ไปถามเขายัง ไหนเล่ามาเพราะว่าทางบูริบอนออกมานี่มันคนละเรื่องหนังคนละ ม้วน เออ
เขาก็พูดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเมื่อวานเนี้ยฉันก็ถามอ้ำเมื่อไหร่แกจะพูดความจริง

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง
แต่อ้ำเนี่ยเขาก็โพสต์จัดเต็มนะฮะปมดราม่าของเจ้าวิหาร
ซึ่งทุกคนตอนนี้ไปมุ่งประเด็นว่า

ทำไมได้เงินมาแล้วโอเคทางครูเนี่ย
เขาจ่ายเงินมาแล้วทำไมไม่ยอมไปจ่าย
ยังค้างอยู่อีกยี่สิบ สิบเจ็ด ล้าน ยังไม่จ่ายเขาเพราะเขาเป็นคนที่ไปติดต่อบทมาไปติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างมา

ก็ตอนแรกก็เป็นของอ้ำนั่นแหละแต่ด้วยความที่ไม่ยอมทำเอง

ก็เลยงงกันไปใหญ่แล้วทางนั้นก็บอกเป็นของเขา
ซึ่งวันนี้มันก็ไม่รู้ว่าใครตอบจริงตอบถูกก็อยู่ที่ว่าหลักฐานทางศาลแล้วล่ะ

อ๋อฟ้องอยู่แล้ว แล้วฟ้องชุดใหญ่ด้วยคืออ้ำเขาก็เมื่อวานนี้ ต้องฟ้อง
สิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดก็คือการโพสต์ไอจี
เกี่ยวกับเรื่องเจ้าเวหาเนี่ยว่าย้ำบริษัทเป็นผู้ควบคุมการผลิต
จ่ายค่าตัวนักแสดงก็ครบหมดหลักฐานก็มีครบหมด

แล้วก็ซัดว่าคู่กรณีเนี่ยแถลงคือ

แถลงเท็จหมดเลย เหรอ

แล้วก็บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พร้อมจะเอาเรื่อง
มันเป็นดราม่าพี่ที่ไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายสำหรับกรณี
นักแสดงสมทบในซีรีส์ฟอร์มยักษ์เจ้าวิหารเนี่ย
ถูกเบี้ยวค่าตัวซึ่งอ้ำแล้วก็นัทมีเรีย
ก็ได้แถลงยืนยันว่าตนจ่ายค่านักแสดงให้กับเอเจนซี่ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่ทางคู่กรณีบริษัทบูริบบอนจะส่งทนายมาตอบโต้
บริษัทของตนไม่ใช่บริษัทจัดหานักแสดง
แต่เป็นบริษัทเบื้องหลังที่ผลิตละครชุดนี้
ซึ่งทางอ้ำนัทเนี่ยยังค้างอยู่อีก ยี่สิบเจ็ด ล้านฮะ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
บูลิปบอนออกใบเสร็จว่าเป็น
คุณแหบมากเลยนะคุณเจ็บไหม โอ้เธอสงสารตัวเองก่อนนะ
เอกลักษณ์ของเขาคุณหนุ่ม
คืออ้ำเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้อีกแบบ
ผ่านไอจีว่าบริษัทหกหนุมานเนี่ยเป็นผู้ได้รับสิทธิ์
ในการผลิตซีรีส์เจ้าเวหาอย่าง ถูก ต้องทุกประการเห็นไหมคนละเรื่องเลยเห็นป่ะ
และเป็นผู้ควบคุมการผลิตซีรีส์ตอนแรก
คือฝั่งน้ำจะหลดฝั่งฟ้า

โดยได้ชำระเงินค่าใช้จ่าย
เนี่ยนะฮะให้กับนักแสดงและผู้ร่วมงานทุกท่านมีเอกสารชัดเจน
ไม่เคยขอให้ใครออกใบเสร็จใดที่เป็นเท็จ
และยืนยันว่าบริษัทหกฮานุมาน
ไม่ได้ค้างจ่ายค่าใช้จ่ายกับผู้ใดในการผลิตเจ้าไว้หา

แล้วก็บอกว่าการแถลงการใดที่เป็นเท็จ

ล่วงละเมิดหมิ่นประมาท
ไม่ให้เกียรติครอบครัวทีมงานตน

มีข่าวนะครับว่านักข่าวเนี่ยจะตามไปสัมภาษณ์นะครับ
ก็แมงมุมโดนสามสิบห้าล้านไงเธอ

ช่องเธอจะทำเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ พีพีทีวีไม่ใช่เหรอ
ชื่ออะไรนะที่ตอนนั้นที่ไปเอามาแค่นี้

ดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง คุณหญิงแมงมุมทำให้ พี พี ที วี
ใช่ก็ไปเอาเงินมาแล้วก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน
คือเมื่อก่อนนี้พี่เข้าใจไหมว่า
บริษัทนี้ก็คือเป็นจัดประกวดดารา
คือจัดประกวดดาราเข้ามาคืออะ

ที่ดาราวันนี้เป็นพระเอกนางเอกหลายคนอยู่เนี่ย

ซึ่งอ้ำก็เคยอยู่กับเขามาก่อน

เขาไปมีอิทธิฤทธิหลายที่แล้ว

แต่เรื่องของแมงมุมตอนนี้กำลังฟ้องร้องอยู่ในศาล

ก็น่าจะโดนนิดหน่อยฮะเวลาจะเป็นพยานในศาล